อะจากหมาล่ามาดูเรื่องของการเป็นหนี้กันหน่อย
นี่บอกเลยนะเป็นหนี้ใครเดี๋ยวนี้นะ
คุณอย่าคิดนะว่าเงินหลักพันสองพัน

เจ้าหนี้มันไม่ตามหรอกเงินน้อยแบบนี้
แต่เจ้าหนี้รายนี้เธอบอกเรื่องนี้มันต้องทำให้เป็นตัวอย่าง
ติดหนี้สองพันกว่าบาทจ้างทนายไปเลยแปดพันฟ้องค่ะ

ถูกต้องเธอบอกว่าอันนี้ต้องเรียกว่าทำให้เป็นคดีตัวอย่าง
ขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะคะแม้ว่ามูลค่าหนี้จะ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คือทนายน้ำหวานค่ะ
ทนายนิชารีภูลศรีนะคะ เธอมีการโพสต์รูปและข้อความลง เฟซบุ๊ก
แล้วก็มีเนี่ยข้อความแบบนี้บอกแบบนี้ว่าผลสรุปคดีหนึ่ง
ฟ้องค่าเสียหายจากจำเลยซึ่งเป็นลูกหนี้ติดหนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย
จนกระทั่งถึงเดือนตุลาคม ยอดรวม สองพันสองร้อยหกสิบสาม บาท ผลัดมาตลอดเลย
จนโจทย์ตั้งทนายฟ้องแม้ค่าทนาย แปดพัน ฉันก็ยอม
หลังขึ้นศาลจำเลยต้องรับสารภาพแต่โดยดีแล้วยอมที่จะชดใช้ค่าเสียหาย
แต่ขอผ่อนค่ะผ่อนเดือนละห้าร้อยจนกว่าจะครบแต่โจทย์ไม่ยอมบอก
โอ๊ยมาขึ้นศาลกันขนาดนี้ฉันต้องฟ้องเธอฉันคงจะยอมให้เธอผ่อนหรอก
เอาอย่างนี้ภายในห้าวันเธอเอาเงินมาใช้ให้หมด
จำเลยเลยยอมที่จะชดใช้ระหว่าง หนึ่งถึงห้า มีนาคมใน ห้า วันนี้
เขาก็แบ่งยอดออกเป็นต่างนานาตามที่เขาไหวนั่นแหละ
สองร้อยบ้างสองร้อยสามสิบบ้างสองร้อยบาทสองร้อยสามสิบสามและมี หนึ่งพันสี่ร้อย บาทงวดสุดท้าย
จนกระทั่งครบยอดและคดีนี้เป็นอันจบค่ะ
ทนายน้ำหวานออกมาย้ำแบบนี้ว่าลูกหนี้หลายคนคุณอย่าคิดนะว่า
มูลค่าหนี้ของคุณเนี่ยมันน้อยเจ้าหนี้จะไม่กล้าไปฟ้องร้องคุณ
เพราะไม่คุ้มค่าทนายนั่นคือความคิดที่ผิดเพราะนี่ถือเป็นคดีตัวอย่าง
โอ้โหคุณรู้ไหมชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเต็มเลย
เพราะหลายคนบอกฉันก็เป็นเจ้าหนี้เหมือนกัน
หลายคนบอกเนี่ยยืมไปเนี่ยไม่ยอมใช้หนี้หลายคนก็เลยไปปรึกษาว่า
ทนายน้ำหวานดูคดีลักษณะเดียวกันแบบนี้ให้หน่อย
เพราะทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้อยากจะฟ้องเหมือนกัน
คือจริงแล้วถามว่าอยากฟ้องไหมอยากฟ้องแต่บางส่วนคือ
โอ้โหฉันก็จะหาเงินค่าทนายยังไง
ฉันจะผละจากงานไปขึ้นศาลไปฟ้องร้องมันก็มีภาระหน้าที่
อะไรแบบนี้บางคนก็มันจะคุ้มหรือไม่คุ้ม
ถ้าเกิดเราจะไปสารไปฟ้องเขาหลักพันอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้ก็ถือว่ามันก็ต้องอยู่ในกลุ่มคนที่เขาพอจะมีกำลัง
แล้วเขาก็คิดว่าทำเนี่ยถึงอย่างที่บอกไง
หนี้รายนี้เธออยากทำให้มันเป็นคดีตัวอย่าง

คุณลูกหนี้ก็ได้โปรดเถอะเอาหนี้ไปเอาเงินไปใช้เถอะ
คือเวลาดูข่าวเนี่ยเราบางทีเราก็เห็นใจลูกหนี้
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องเห็นใจเจ้าหนี้ด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม อันนี้อันนี้

พวกเราเนี่ยไม่ใช่ลูกหนี้นะพวกเราเป็นเจ้า เออ ส่วนตัวเลย